อย่างที่ทราบกันดีว่าเราก่อติดปฏิบัติการนี้มาเข้าสู่วันที่เก้าแล้ว

การตรวจค้นวัดพระธรรมกายเองนะครับ
เจ้าที่ก็ยังคงตรึงกำลังรอบพื้นที่
แต่ว่ายังคงมีมวลชนคือลูกศิษย์ไปนั่งสวดมนต์

ส่วนที่บริเวณสะพานครอง๓เชื่อมต่อกับประตู๔

รายงานเพิ่มเติมมาจากบริเวณประตูสี่ครับ
ที่บริเวณสะพานข้ามคลองสามเชื่อมกับประตูสี่ของวัดพระธรรมกาย
บริเวณจุดนี้ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ
ที่สามารถเข้าไปภายในวัดธรรมกายได้เหมือนกันนะครับ

เมื่อวานนี้ทางเจ้าที่พยายามที่จะบุกเข้าไปภายในอาคารบุญรักษา
ซึ่งอยู่ใกล้ในบริเวณพื้นที่เป้าหมายหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ครับ
ที่บริเวณสะพานข้ามคลองสามทางเชื่อมประตูสี่นะครับ
มีการสร้างสิ่งกีดขวางมากกว่าเจ็ดชั้นนะครับ
โดยมีการนำตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
แล้วก็แผ่นปูนรวมถึงโครงเหล็กมาวางไว้บนสะพาน
เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปได้ง่าย
ส่วนที่บริเวณประตูสี่ทั้งสองข้างนะครับ
ยังมีกลุ่มลูกศิษย์และพระสงฆ์มานั่งสวดมนต์อยู่ตลอดเวลานะครับ
นอกจากนี้ยังมีการนำแท่งปูนซีเมนมาวางทับประตู
เพื่อเป็นการเพิ่มน้ำหนักเช่นเดียวกันกับประตูชั่วคราวของบริเวณอาคารบุญรักษา
ขณะที่บริเวณพื้นที่หนึ่งร้อยไร่นะครับ
ซึ่งเป็นลานจอดรถมีกำลังทหารเข้ามาตึงกำลังเอาไว้พร้อมมีการเพิ่มกำลังเข้ามาเพิ่มเติม
เมื่อเวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ซึ่งเตรียมพร้อมจะรับคำสั่งอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน
ยังเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ทางเจ้าที่จะพยายามเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มตัวพระธรรมชโย
ยังคงหลบซ่อนตัวภายในบริเวณดังกล่าวครับ
ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับจากการสังเกต พบว่ายังไม่มีการ
นำกำลังตำรวจหรือกำลังทหารเข้ามาประชิดเขตรั้วประตูวัด ของวัดพระธรรมกาย
เหมือนเช่นเมื่อวานที่ผ่านมาครับซึ่งมีการประทะระหว่างทหารกับพระสงฆ์
ทำให้มีพระสงฆ์บาดเจ็บเล็กน้อยหลายรายล่าสุดทางด้านเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ได้มีการแต่งตั้งเจ้าคณะอำเภอและพระบุญญาธิการหรือตำรวจพระเข้ามา
ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันกับ ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษในการบังคับใช้กฎหมายกับทางวัดพระธรรมกาย
หากมีการกระทำความผิด กับพระสงฆ์นะครับ
ว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรจากนี้นะครับ
แต่ว่าก็ยังคงมีการประชุมปรับแผนอยู่ตลอดเวลา
ในขณะเดียวกันในพื้นที่ด้านในของพระธรรมกายเอง
ก็มีการตรึงกำลังไว้ทั่วบริเวณประตูทุกประตูนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนั้นคือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น
เศรษฐาโสรินรายงานจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ